แรกเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กัน
ทะเลาะวิวาดกันอีกแล้วชก ต่อยนะคะ อืม
กลุ่มวัยรุ่นเขาใช้คำว่าสุดป่าเถื่อนเลยล่ะ
มีการไปชกต่อยกันโดยอ้างว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ย

และที่สำคัญมีคำพูดพูดออกมาบอกว่า

อ้างว่าเป็นเด็กตำรวจไม่มีใครกล้าจับนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นนาทีกลุ่มชายวัยรุ่นสามคน
กำลังรุมทำร้ายร่างกายวัยรุ่นอีกคนนึง

ใช้อาวุธไม้แล้วก็มีดไล่ฟันตี
ใช่ทุ่มถังขยะใบใหญ่ใส่ด้วยนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัส คือคนที่ถูกทำร้ายเนี่ย

เขียนไว้บอกว่าเด็กตำรวจไม่มีใครกล้าจับ

แค่ขับรถปาดหน้ากันถนนจรรย์สนิทวงศ์

ยกพวกมารุมทำร้ายอาการสาหัส
เหตุเกิดท่าน้ำวัดอาวุธในซอยจรรย์เจ็ดสิบสองค่ะ

ผมนึกว่าเป็นตำรวจเด็ก

ประมาณนั้นบอกว่าเหมือนตำรวจคุ้ม

ก็นำคลิปนี้มาเผยแพร่ต่อ
จนตอนนี้นะคะยอดผู้เข้าชมกว่า สี่หมื่น ครั้ง
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของวัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
เรื่องนี้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลสอบถามไปยังร้อย
ตำรวจเอกอรุณมูลกิติรองสารวัตรสอบสวน

บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณตีสี่ของวันที่สิบเจ็ดธันวาคม

พบว่าเหตุเกิดจากวัยรุ่นสองกลุ่มรู้จักกันมาก่อน
แล้วก็เกิดอาการเขม่นกันค่ะ
โดยวัยรุ่นผู้เสียหายเนี่ยอ้างว่าอีกฝ่ายขับรถมามองหน้า

หลังจากนั้นอีกฝ่ายก็ได้ยกพวกมารุมทำร้าย
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้บาดเจ็บทั้งหมด สาม คนนะคะ ครับ

แล้วก็นำภาพของผู้ต้องหามาให้ผู้เสียหายชี้ตัวแล้ว
วันนี้ก็เตรียมออกหมายจับต่อไป
ส่วนกรณีที่โลกโซเชียลอ้างว่าเป็นเด็กตำรวจไม่มีใครกล้าจับ

จากการสอบสวนเขาบอกว่ายืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตำรวจนะคะ

ตำรวจโดนอ้างเยอะมากเลยที่ที่อ่านมาเอาแค่เมื่อเช้านะ
โดนอ้างแบบว่าเป็นตำรวจบ้างเป็นอะไรบ้าง

รู้จักตำรวจแบบบอกไว้ก่อนนะคะ
รู้จักหรือเปล่าแบบเราเห็นในทีวีหรือเปล่า